ทีบูเวฟชนบุรีกันบ้างนะครับ
แชมป์ฟุตซอลสโมสรเอเชียทีมล่าสุด

ซึ่งประธานสโมสรนะครับหวังจะต่อยอดทีมไปสู่ระดับโลก
เขาจะมีโทรเมนต์สำคัญในการได้ลงเล่น
กับสโมสรฟุตซอลชั้นนำนะครับจากหลายทวีป
แล้วก็วันนี้ครับในช่วงเย็นห้าโมงกว่า
จะมาคุยกับไทยรัฐทีวีผ่านรายการ
รอบขอบสนามเดินทางมาเยือนเลยนะครับ

เอาเหรอฮะ โอ้ไม่ขนาดนั้น อยาก ไม่ใช่ครับ อันนั้น
ต้องปิดบริษัทดูแลสตูเลยนะครับพังแน่นอน

อ๋อแน่นอนแน่นอน จะจะพยายามถามคำถามที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวในสนามเท่า ยันกับทองคำเปลว
เพราะว่าหลายคนติดตามฟอร์มอยู่แล้วนะครับ
การเดินทางกลับมาหลังจากที่เอาชนะกิติปาซาน สามสอง นะครับ

ได้แชมป์สมัยที่สองจากการชนะกิติประสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อวานห้าทุ่มครึ่งครับเดินทางถึงไทยที่ท่ากัศยานดอนเมือง
ด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน เอฟ ดี หก
ก็มีนายทัชพัฒน์เบนจสิริวัลนะครับ
คุณแปมประธานสโมสรลูกชายของบิ๊กปอมคุณไอศักดิ์เบนจสิริวัลนะครับ
บอกว่าอยากทำหน้าที่นี้ต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อนำทีมไปสู่ระดับโลก
ซึ่งชมบุรีเคยเข้าร่วมมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ ที่คาซัคสถานครั้งนั้น ถือว่าได้ประสบการณ์มาก

เบื้องต้นครับชนบุรีวางแผนว่าจะหาโอกาสอุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำของโลก
ส่วนแชมป์เอเชียก็หวังว่าจะมีสมัยที่สามหรือครั้งต่อไปเรื่อยนะครับ
ในการแข่งขันก็จะมีทุกปีได้ลุ้นกันแน่นอนนะครับ
ทุกๆคนเนี่ยมุ่งมั่นทุกๆคนอยากเป็นแชมป์ทุกคนอยากชนะนะครับ
แต่การความสำเร็จเนี่ยจะมาไม่ได้ถ้าเราไม่ทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ
ผมก็เชื่อว่าเราอยากจะไปคว้าแชมป์ หลายๆสมัยเลยครับ
แล้วก็ครั้งต่อไปนะครับก็เป็นสมัยที่สามที่เราจะพยายามจะคว้ามาให้ได้นะครับ
เราอยากเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเอเชียนะครับ
ทีมจาก ประเทศอิหร่านนะครับสามครั้งนะครับ

เราอยากจะเทียบเท่าเขาแล้วก็แซงเขานะครับ

ถ้าเราทำงานกันเต็มที่อย่างนี้ตลอดไปครับ

ดีค่ะผลงานดียอดเยี่ยมมากเลยค่ะ

เห็นประธานสโมสรหน้าตาดีหน่อยนี้ชมเลยนะ
เดี๋ยววันนี้มาวันนี้มาด้วย อ๋อ

จากเช้าคุณจะลากไปตอนเย็นเพื่อรอเจอผู้ชายคนหนึ่ง

เดินทางมาหาเราแน่นอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที

เดี๋ยวคุยกันกับความสำเร็จของชนบุรีครับ